ไปดูอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่เกิดขึ้น
กับพิธีกรคนดังกันหน่อยนะคะคุณเสนาลิง
ก็ขับมาดีค่ะจังหวะที่กำลังจะเลี้ยวขวา
ปรากฏว่ามีรถกระบะคันหนึ่งพุ่งมาชนด้านซ้ายอย่างแรง
แล้วรถกระบะคันนี้ก็เสียหลักไปชนรถคันอื่นอีกด้วยนะคะ เคราะห์ดีค่ะเสนาลิงไม่เป็นอะไรเลยนะคะ นี่ก็เป็นรถตู้โตโยต้าสีขาวทะเบียน ห้ากไก่จจาน หกเก้าศูนย์หนึ่ง กรุงเทพนะคะ ก็จอดอยู่กลางถนนแล้วก็เนี่ยค่ะฝั่งด้านซ้ายเห็นชัดเจนเลยว่า
บุบยับยู่ยี่ไปเลยนะคะซึ่งรถคันนี้เนี่ยเป็นของนายสมเกียรติ
จันพรามหรือว่าเสนาลิงค่ะแต่อย่างที่บอกว่าเคราะห์ดีที่

ก็ยืนห่างจากรถไปประมาณห้าเมตรนะคะ

ส่วนใกล้ๆกันค่ะก็เป็นรถกระบะยี่ห้อเชฟโรเลต
ทะเบียนหนึ่งทพมมหกหกสองกรุงเทพเหมือนกัน

สภาพด้านหน้าเนี่ยเย็นเลยค่ะ

ได้รับความเสียหายไปด้วยอีกหนึ่งคัน
เสนาลิงเล่าให้ฟังนะคะว่าก็อัดรายการเสร็จแล้วเนี่ย
ที่ถนนเรียบคลองเปรมประชากรจังหวัดปฐุมธานี
เลี้ยวขวามุ่งหน้าไปรังสิตกลับบ้าน
อยู่ก็มีรถคู่กรณีวิ่งมาด้วยความเร็ว

แล้วก็เสียหลักไปชนกับรถจักรยานยนต์
จอดอยู่ข้างทางได้รับความเสียหายไปด้วย

ตำรวจก็เชิญคู่กรณีไปสอบปากคำเพิ่มเติม
ที่สพปากคลองรังสิตเรียบร้อยแล้วค่ะ